สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกศสมนะครับ
กระบวนการสัญหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่ยังดำเนินต่อไปนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่า
ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนที่เข้ามาสมัครรวมถึงสมาคมติดต่อไปหาเอง
แต่ว่าทางคุณพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้
เพื่อคว้าตัวไปโอลิปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมากกว่าครับ